นี่คือกินเหล้า แล้วเหล้ากินเรา

ผู้หญิงคนนี้อายุหกสิบสองปี

เตะไปสองครั้งแค้นกลับบ้านไปเอามีด
ขอโทษนะฮะอวัยวะภายในเนี่ยออกมาเลย
ต้องไปตามนะครับอดีตสามีบวชเป็นพระอยู่
เกลี้ยกล่อมให้มอบตัวครับ
นี่เป็นคำสารภาพของนางสาวล้ำมณีจันทร์อายุหกสิบสองปี
อยู่ตะบนสแก่โพรงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำครับ
คือเธอก่อเหตุเอามีดปอกผลไม้แทงเข้าที่ท้องของนางสำลี
บุธิยากลัดอายุห้าสิบแปดปีคนบ้านเดียวกันนะ
ทุ่มของเมื่อวานนี้ หน่วยกู้ชีพอบตสแก่โพรงครับ
รีบเอาตัวไปรักษานะครับที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำ
อย่างเร่งด่วนเพราะว่าอวัยวะภายในหรือว่าไส้นะครับ
ทะลักออกมาข้างนอกเลย หลังเกิดเหตุนางสาวล้ำนะครับ
หนีเข้าไปในวัด นะฮะ เจตมินวนารามนะครับซึ่งอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุ
ซึ่งเป็นร้านค้าของนางสำลีจนพระอ่อนจันทร์อายุหกสิบสองปี
อดีตสามีของนางสาวล้ำที่บวชอยู่ที่วัดนี้
โทรศัพท์กล่อมให้มอบตัวเถอะมามอบตัวที่วัด
จากนั้นตำรวจชุดสืบสวนสพนสองห้องไปตามจับได้
ตอนที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าหลังวัดครับนะฮะแล้วก็ได้มีดมาด้วย
มีดที่ใช้ก่อเหตุ นางสาวล้ำเนี่ยให้การทั้งทั้งที่เมานะ
บอกว่าแทงจริงเพราะไม่พอใจที่นางสำลีเนี่ยชอบต่อว่า
ครั้งนี้ถึงขั้นมาทำร้ายด้วยการเตะเธอสองที
เลยกลับไปเอามีดที่บ้านมาแทงระบายความแค้น
จากนั้นชุดสืบสวนส่งตัวให้สารวัตรสอบสวนสพนสองห้องอำเภอเมืองนะครับ

เรื่องทะเลาะเลยอยู่ๆก็ทำลายตัวฉันเตะฉันทำลายตัวฉัน สารพัด แล้วที่แล้วที่ป้าไปพูดจาลามกหน้าร้านเขา คือยืนยัน ไม่ได้พูดอะไรเลย ไม่

แต่ก็โอ้ยเนาะ จะเอาขึ้นแล้วเนาะเจ็บ คือแล้วที่ เอา

คือ

มีอย่างปัญหาอย่างคุยกันดี

ป้าอยากจะขอโทษคนคนเจ็บเขาไหม
บอกคนนี้นี่หมอ

คนกลางคนเห็นเหตุการณ์คือนางสาวเอ๋ครับ

แล้วก็นางสังวานเอียงทารำเป็นเพื่อนบ้าน

ช่วงเย็นเห็นนางสาวล้ำกับนางสำลีทะเลาะกันเสียงดังทีเดียว
จากนั้นนางสาวล้ำกลับบ้านไปอาบน้ำไปเปลี่ยนเสื้อผ้า

พอเจอหน้านางสำลีเท่านั้นแหละโอ้โหเข้ามาแทงที่ท้อง
อย่างที่เล่าไปอวัยวะออกมาเลยไหลออกมาเลย
นะฮะแล้วก็หนีเข้าวัดไป
นะครับแล้วไปบอกว่านางสาวล้ำเนี่ยนะชอบดื่มเหล้านะครับ
คนกลางเนี่ยเขาเล่าต่อบอกนางสาวล้ำเนี่ยชอบดื่มเหล้า
เมาแล้วพูดจาลามกไประรานคนอื่นเขา
ก่อนเกิดเหตุอยู่หน้าร้านค้าของนางสำลีแต่ครั้งนี้นางสำลีไม่พอใจนะฮะ
เดินเข้าไปหานางสาวล้ำแล้วเตะจริงเตะที่ตัวสองครั้งปักปักก็ให้
แล้วก็ลงแค้นไงแค้นแล้วก็กลับมาที่ร้านแล้วก็มาก่อเหตุนี่แหละครับ
ก็กลับมานะคะแต่ว่าถือเหมือนถืออะไรมานี่แหละ
คือซ่อนมาหรือว่าใช่ใช่ค่ะแล้วก็ เดินเดินเข้าไปทางจะเข้าบ้านนี่แหละค่ะ
เข้าไปบ้านบ้านบ้านยายลีเหรอ ใช่ค่ะเดินเข้าบ้านแล้วก็มีเพื่อนข้างบ้านอีกอะค่ะ
มาถามว่า มาทำอะไรอีกไหนบอกว่ากลับไปแล้วก็เขาก็บอกว่ามาเดินเล่น ค่ะ
แล้วก็แทงเลย ใช่ค่ะ เห็นแต่เดินเข้าไปในบ้านแล้วก็แทงเห็นออกมาอีกทีก็ ยายหนูก็ออกมาแบบ
คือตอนตอนนั้นสภาพเป็นไงที่เราดูอะ โอ้ไส้ ก็ไส้ออกค่ะ
ไส้ทะลุมาเลย แล้วรู้ไหมว่าเขาใช้มีดอะไรแทง ค่ะ

นั่นก็พูดแต่เรื่องลามกทีนี้ทางนี้ก็บอกว่าไอ้เขาไม่ชอบ
เขาไม่ชอบก็เลยอันนั่นก็ไม่หยุดสักทีเขาเลยไปเตะสองครั้ง
เอาเมื่อกี้ถามคนเห็นเหตุการณ์แต่เอาล่ะก็ยังเป็นฝั่งผู้บาดเจ็บใช่ไหม
ไปถามชาวบ้านบ้างทีมข่าวทีมข่าวไปถามชาวบ้าน
ชาวบ้านแถวนั้นบอก มันไม่เหนือความคาดหมายหรอกคุณนักข่าว
สักวันมันจะเกิดเรื่องแบบนี้แล้วมันก็เกิดขึ้นจริง
เพราะว่านางสาวล้ำเนี่ยชอบเมา เมาแล้วก่อความวุ่นวายในร้านค้าของหมู่บ้านเป็นประจำ
ชอบพูดจาปีนเกลียวเชื่อว่าที่นางสำลีเนี่ยทำแบบนี้คงทนไม่ไหว
สั่งสอนไปแต่ไม่คิดว่านางสาวล้ำเนี่ยจะใช้วิธีรุนแรงขนาดนี้ครับ
เอาล่ะหลานชายของผู้บาดเจ็บเล่าต่อบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยป้าล้ำป้าล้ำหลานเรียกป้าล้ำ
ล้ำเนี่ยมานั่งดื่มเหล้าอยู่หน้าบ้านแล้วก็มีตาบุญมีป้าพานั่งดื่มอยู่ด้วย
ดื่มกันตั้งแต่เช้าจนเมาหนักแล้วป้าล้ำเนี่ยก็พูดจาลามก
ยายสำลีก็ไล่ให้กลับบ้านนะครับไม่ยอมกลับเลยเตะไปสองครั้ง
มาเกิดเหตุแบบนี้แหละก็เลยเรียกญาติเรียกกู้ภัยให้มา
ขณะที่นางคำการะเกดครับเป็นลูกของตาบุญแล้วก็เป็นญาติกับผู้บาดเจ็บเล่าบอกว่า
เห็นป้าล้ำเนี่ยดื่มเหล้าตั้งแต่เช้าโอ้โหตั้งแต่แปดโมงนะ
โมงตั้งวงแล้วเมาติดต่อกันมาหลายวันแล้ว นะฮะ
ก่อนจะไปทำงานป้าล้ำยังตะโกนทักเธออยู่เลย
ช่วงเย็นก็ยังเห็นป้าล้ำเนี่ยเดินผ่านบ้านไปที่วัด
แล้วก็มีหลานของป้าสำลีวิ่งตามไปนะฮะ
จะมาทำร้ายก็เลยห้ามไว้จนมารู้ว่าอ๋อที่แท้ไปแทงป้าสำลีซะแล้วนี่
แกก็เดินตามทางแกก็เข้าวัดไง
ผู้สื่อข่าวไปต่อไปที่วัด เจตมินวนารามเนี่ย
ไปพบกับเจ้าอาวาสพาไปดูจุดที่ป้าล้ำไปซ่อนตัว
แล้วก็มอบตัวกับตำรวจนะฮะเล่าบอกว่าเหตุเกิดเพราะความ
เมานั่นแหละที่ผ่านมาก็เคยตักเตือนแล้ว สอบถามพระอ่อน
จันทร์อดีตสามีของป้าล้ำเล่าบอกว่าอดีตภรรยาเนี่ยจะมาตัก
บาทถวายเพลแทบทุกวันแต่ช่วงหลังดื่มเหล้าหนักก่อนเกิดเห
เอากระเป๋ามาฝากไว้ในกระเป๋าจะมีมีดปอกผลไม้ที่พก
ติดตัวไว้ตลอดเพื่อทำอาหารถวายพระ แล้วจากนั้นก็เดินหลบ
ไปอยู่ที่บ่อน้ำหลังวัดแล้วก็โทรมาบอกว่า นี่เพิ่งจะไป
แทงป้าสำลีมานะ จะไปมอบตัวกับตำรวจที่สพหนองสองห้อง
ซึ่งอยู่ไกลไปหกกิโลเมตร ก็เลยเกลี้ยกล่อมบอกว่ารอที่นี่
แหละรอมอบตัวที่วัดนี่แหละแปลกใจเหมือนกันว่าทำไมถึง
กล้าลงมือเพราะที่ผ่านมาก็ไม่เห็นจะมีปัญหากับใครแล้ว

ตาแกบอกว่ากลัวกลัวเขา รุมสกรรมทำร้าย เขาบอกหลวงตางั้น
ก็ให้เขากลับมาคืนทีนี้ไปอยู่นู่นทีนี้ตำรวจเขาก็
มานี้เขารู้ว่าตำรวจมาแล้วเขาก็ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
เขาก็ไป หาตำรวจตำรวจก็เดินถึงตรงนั้น เขาก็ไป มอบ
ตัวแล้วเขาก็เอาขึ้นรถไป แค่นั้นเอง เขาก็รับสารภาพ
ทำไงได้ก็ก็ฤทธิ์เมาอะคนเมาอะใช่ไหมคนเมา
สองข่าวแล้วนะนะครับที่กินเหล้าแล้วเหล้ากินเราครับ